คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องระหว่างแท็กซี่กับผู้โดยสารหน่อย
ที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินผู้โดยสารเองก็กลัวคนขับรถแท็กซี่
บางทีมันเป็นเรื่องของการลวนลามบ้าง
เรื่องของค่าโดยสารไม่กดมิเตอร์อะไรบ้าง
แต่รอบนี้ค่ะคนที่เจอเนี่ยคือโชเฟอร์แท็กซี่
แล้วโดนผู้หญิงที่โชเฟอร์แท็กซี่เขาเรียกกันว่านี่คือคุณป้ามหาภัย

แล้วมีการหลอกเอาเงินโชเฟอร์แท็กซี่โดนกันเป็นสิบรายเลยคุณผู้ชม
พันหนึ่งบ้างสองพันบ้างสูงสุดในสี่พันกว่าบาท
วิธีการเนี่ยก็หลอกเชิดเงินไปค่ะ

หรือว่าขอยืมเงินมาก่อนเอาไปซื้อของก่อนแล้วก็หายไปเลย
เขาเลยโพสต์เรื่องนี้เตือนภัยคนขับแท็กซี่ด้วยกัน
ก็เล่าถึงเรื่องราวของคุณป้าคนหนึ่งที่ชอบหลอกเงินคนขับรถแท็กซี่
เมื่อวันก่อนนี้มีหลอกไปอีกหนึ่งรายนะ
วิธีการเขาใช้การแลกแบงค์ย่อยการขอยืมเงินไปซื้อของก่อน
แล้วก็หายไปเลยมีแท็กซี่เป็นสิบคนเลยค่ะที่ตกเป็นเหยื่อ
ก็ถูกป้าคนนี้หลอกขึ้นแท็กซี่ฟรี
บางคนนะเสียเงินไปสี่พันบาทโชเฟอร์บอก
โชเฟอร์ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะ
มีหลายพื้นที่เลยทั้งที่สนบางยี่ขันสนบางรักสนบางกอกน้อย
แล้วก็ยังมีโชเฟอร์ที่โดนแบบนี้แต่ยังไม่ได้แจ้งความ
ทุกคนโดนรูปแบบคล้ายกันเลยค่ะ
แล้วคนที่ไปแจ้งความก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่ง
คุณป้าคนนี้คงจะได้รับผลกรรมที่ไปเอารัฐเอาเปรียบคนอื่น

พอโพสต์นี้มันแชร์ไปเท่านั้นแหละคุณผู้ชมโอ้โห
คนมาแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับคุณป้าเนี่ยเพียบเลยนะคะ
เนี่ยให้ข้อมูลคอมเมนต์กันใหญ่เลยมีรูปมาด้วย
แล้ววันนี้ค่ะนักข่าวก็คือคุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปที่คนขับแท็กซี่
ที่เคยตกเป็นเหยื่อของคุณป้าคนนี้ค่ะ
คนขับแท็กซี่คนนี้นะเขาถูกคุณป้าหลอก
ให้ไปส่งที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนขับแท็กซี่ก็บอกว่าเนี่ยผมขับแท็กซี่มา สิบหก ปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ป้าแกก็แต่งตัวดีบอกด้วยนะว่าตัวเองทำงาน

นี่มาบอกกับคนขับแท็กซี่แบบนี้นะ
แล้วก็ชวนคุยดีไม่ได้รู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ฟังคนขับแท็กซี่

เขาเอกใจป้าใช้วิธีการยังไง

แล้วแบงค์พันธุ์พี่ยังไม่ได้ให้ผมใช่ไหมผมก็ถามกลับไป
อ๋อใช่ใช่ พี่ยังยัง เดี๋ยวต้องจ่ายค่าของเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกดบัตรมาให้อย่างเงี้ยเดี๋ยวรอทีเดียวเพราะว่า
น้องต้องกลับไปกับพี่อยู่แล้วตอนแรกก็คือให้ไปแล้วพันหนึ่งใช่ไหม อีกห้าร้อยแล้วเราก็ อืมถ้าให้ไปหมดนี่เราก็ไม่เหลือก็เลยเอา เอา
ทีนี้เราก็มองตามใช่ไหมพอเปิดประตูเข้าไป

ทีนี้เริ่มเริ่มคิดแล้วทีนี้
สังเกตได้ตอนรู้สึกแบบ
เห็นเขาเดินก้าวบันไดมันเดิน เร็วผิดปกติ
ฮะ สังหรณ์ใจแล้วคิดไม่ถึงเลยฮะ
เพราะว่าเราก็เสียดายตังค์ โอ้โหกว่าจะได้
นี่คุณพี่คนขับแท็กซี่เขาก็เล่าให้ฟัง
หลอกแบบขอแตกแบงค์พันธุ์หลังจากนั้นก็ขอยืมแบงค์ย่อยอีกนะคะ
คุณพี่คนนี้เนี่ยเขาโดนวันที่สามกุมภาพันธ์
แล้วคุณระวีการก็ไปเจอคนขับแท็กซี่อีกคนนึงค่ะ
โดนคุณป้าหลอกเนี่ยวันที่สองกุมภาพันธ์

ผู้เสียหายคนนี้คือคุณลุงสนิทค่ะ
นามสกุลกองเงินกลางอายุหกสิบสามปีแล้ว
คุณลุงสนิทก็เล่าให้ฟังว่าเจอคุณป้าคนนี้
ตอนนั้นอยู่ในรถนะป้าแกก็ชวนคุยปกติเลย
แล้วก็บอกว่าเป็นข้าราชการ
บอกว่ามีแบงค์พันธุ์จะขอแลกแบงค์ย่อย
ทีนี้ลุงสนิทก็นับนับนับเตรียมจะส่งตังค์ให้กับคุณป้าแล้ว
แล้วก็บอกกับป้าว่าส่งตังค์มาก่อน
แต่ว่าป้าเนี่ยตอบเสียงดังกลับไปเลยนะ
ฉันเป็นข้าราชการเอ๊ะ มันมันเกี่ยวกันยังไงคะ
ทีนี้ป้าเนี่ยยังไม่ลงจากรถนะ
แล้วหลังจากนั้นป้าก็ขอแลกแบงค์ปลีกอีกห้าร้อยบาทนะคะ
คุณลุงสนิทก็ก้มหาแบงค์ย่อยเพิ่มอีก
ปรากฏว่าป้าเนี่ยดึงแบงค์พันธุ์จากมือไปเลย

แล้วป้าแกเปิดประตูรถหนีเข้าห้างไปเลยค่ะ
แต่ลุงไม่ยอมลุงตามลงไปดูด้วยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลุงก็เอายังไงดีอะ

ลุงก็เลยไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวาง

ไม่อยากให้ไปก่อเหตุกับคนขับแท็กซี่คนอื่น
แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเราก็มีรูป
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพบเจอเนี่ย

ทั้งสนบางยี่ขันสนห้วยขวาง
ตอนนี้ตำรวจตรวจสอบชื่อของคุณป้ารายนี้อยู่นะคะ

มีไปก่อเหตุที่ไหนเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า

ตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณคุณลุงนะคะ